จะให้กำลังใจนะคะผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ

หน้าที่ที่เข้าไปในพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีข่าวมาล่าสุดนะคะมีกู้ภัยนายหนึ่งต้องสังเวยชีวิต
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ นี่เป็นสิ่งที่แชร์ออกมาจาก เฟซบุ๊ก
ที่มีชื่อว่ามีอะไรบอกด้วยอุบลราชธานีเนี่ยนะคะ
เป็นภาพของผู้เสียชีวิตนายดำรงศักดิ์เจียดประโคน
หรือว่าสทโต้ง เป็นอดีตสมาชิกเทศบาลตำบลบ้านกรวด
จังหวัดบุรีรำและปัจจุบันเป็นอาสาสมัครกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำนะคะ
เจ้าของรหัสก็คือจัญญาแปดศูนย์สองค่ะภาพนี้ถูกแชร์และมีข้อความเล่าแบบนี้นะคะ
สัปดาห์ก่อนนายดำรงศักดิ์ผู้เสียชีวิตมาช่วยชาวบ้านที่อุบล
จากนั้นเดินทางกลับมีอาการป่วยไข้สูงหมอตรวจพบว่ามีอาการปอดติดเชื้อ
จากนั้นปอดอาการหนักขึ้นเรื่อยค่ะมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดตามมา
และจากไปอย่างสงบเช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะครับ
ส่วนภาพนี้ค่ะภาพต่อไปเนี่ยนะคะเป็นโพสต์สุดท้ายของสทโต้งผู้เสียชีวิต
โพสต์ไว้ตอนหนึ่งทุ่มสิบกันยายนบอกว่างดติดต่อสื่อสารทุกช่องทางนะครับ
ป่วยไปหาหมอพักผ่อนร่างกายก่อนครับ
ยังโพสต์ระดมเงินบริจาคและสิ่งของจากชาวบ้านบ้านกรวดมาช่วยเหลือชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยนะคะยังคงเป็นคลิปที่เราจะต้องให้กำลังใจกันต่อเนื่องสำหรับเจ้าหน้าที่
ที่ยังลงพื้นที่อยู่และเจ้าหน้าที่กลุ่มใหม่ที่จะเข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะคะ
แต่นี่เขาลงพื้นที่ไปแล้วไปช่วยเหลือแล้ว

เป็นทีมจิตอาสาฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ
ไปพร้อมเรือลำเลียงสิ่งของถุงยังชีพน้ำดื่มอาหารแห้ง

ไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ที่ค่อนข้างลึกเข้าไปหน่อยเนี่ยนะคะ

แล้วก็ไปให้กำลังใจชาวบ้านที่ติดอยู่ตามจุดต่าง
บางคนเขาติดอยู่ตามจุดที่มองไม่เห็นเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปหาเขาไปให้กำลังใจเขา
นอกจากเอาสิ่งของไปช่วยแล้วเนี่ยนะคะ

ที่ก่อนหน้านี้รับบริจาคผ่านไอจีส่วนตัว
พี่ตายเพ็ญพักได้รับความชื่นชมเยอะเลยนะ

เพราะว่ามีคนร่วมบริจาคเยอะและแพ็คของด้วยมือของตัวเองด้วยนะคะ
มีคลิปทั้งสองท่านนี้ค่ะ เดี๋ยวฝากฝากถุงไปหนึ่งถุง อันนี้

นี้นะคะ ทีมที่เขาลงไปเนี่ยเขาบอกว่าในระหว่างที่แวะพักเขาไปเจอเหตุการณ์ที่เรียกรอยยิ้มได้เหมือนกันนะเอาไปดูว่าเป็นเรื่องอะไรค่ะ
แต่ล่าสุดนิดนึงผู้ว่าอุบลบอกว่าอำเภอวาบรินอำเภอเมือง
อำเภอสว่างวีรวงอำเภอตานสุมอำเภอพิบูลมังสาหาร
อำเภอโขงเจียมตอนนี้เป็นอำเภอที่ยังคง
เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ

ที่น้ำจะออกจากแม่น้ำมูลลงสู่แม่น้ำโขง นะครับ
พักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะครับ